ละกันเรื่องราวของตัวเลขวันนี้ให้กระชุ่มกระชวยหัวใจก่อนสี่โมงเย็นกันนะคุณนะ
เส้นทางเศรษฐีของเรารวบรวมมาจากทุกคนในวงการบันเทิงกันเลยนะฮะ
เริ่มกันที่แก๊งสามสาวกันก่อนดีกว่าไม่รอช้าค่ะ
แม่ฮายอภพรอย่างนี้แม่ดาวแม่ยุรีพี่อำพรแหวนเพชรนะคะ
เมื่อวานนี้เลิกงามยามดีอากาศก็ดีดีคุณค่ะ
เขารวมตัวกันที่บ้านแม่ฮายไม่รู้นั่งจกส้มตำแบบพี่แจ๊คหรือเปล่านะ

เขาเมาส์มอยสารทุกข์สุขดิบกันไปแถมก็พากันออกไปซื้อลอตเตอรี่ใน

แล้ววันนี้สลากินแบ่งรัฐบาลออกนะครับ

อัดคลิปบอกเลขเด็ดหน้าแผงเอาไว้เลย
จะจะใครเห็นเลขอะไรบ้างไปดูค่ะ

ไปกันต่อไม่รอแล้วนะจากแก๊งแม่
ไปต่อกับลูกทุ่งสาวนุษย์วิลาวัน
เขามาพร้อมเลขทูบบูชาองค์ปู่พญานาคแบบนี้คุณผู้ชม
เขาสปีดภาพเอาไว้คุณผู้ชมนะให้มันเร็ว
ขึ้นนะกลัวพวกเรารอนานแล้วทูบแบบนี้เวลามาจุดมันต้องรอพักหนึ่งกว่าเลขมันจะโผล่ออกมา
และเลขที่ได้ที่เราเห็นชัดเจนนั่นก็คือ หนึ่งสี่สอง อ้าวมีลุ้นเหมือนกัน
เห็นเป็นเลขแปดหรือเปล่า มีไหม หา ใจยังติดอยู่ที่แม่ฮายอยู่เลยหนึ่งสามอะ ลองไปตามหาดูไม่มีแล้ว

คุณผู้ชมค่ะยังยังไม่หมดเพียงเท่านั้น
นักร้องลูกทุ่งยังมีตัวเลขมาฝากอีกเยอะเลย

หนุ่มน้อยของดิฉันการทัศนะ
เมื่อวานนี้เดินทางไปมอบความสุขทางเสียงเพลงนะจ๊ะ
ในงานรำวงย้อนยุคที่วัดค่ะ
น้อมประชาสรรค์นะจ๊ะที่อายุทยานั่นเอง
ก่อนจะขึ้นเวทีร้องเพลงเจ้าตัวก็เดินทางไปไหว้พระขอพรซะหน่อย
เอาเลิกเอาชัยพร้อมกับไม่พลาดค่ะค่ะ
แหมวันนี้ลูกชายหล่อมากเลยนะพี่แจ๊คนะ
แล้วก็อัดคลิปมาฝากบันเทิงไทยรัฐของเราด้วย
น้องการเนี่ยเขาเสี่ยงได้เลข

อย่าเพิ่งบ่นเฮ้ยมาแค่นี้มันไม่พอมีแค่ตัวเดียวจะยังไงล่ะ
พระเจ้าคุณค่ะเจ้าตัวเนี่ยเข้าไปไหว้ขอพรพระอาจารย์แจ้อีกด้วย
ซึ่งอาจารย์นะก็ได้มอบรูปหล่อหลวงพ่อกลวยมาให้เจ้าตัวอีกด้วยนะคะ
คือหลวงพ่อกลวยเนี่ยน้องการทัศนันเนี่ยเขานับถือมากๆ
นับถือสุดหัวใจเลยนะคะ ใช่ พูดแบบ นี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม คุณผู้ชมคะมีลุ้นค่ะ จนดังอะนะ หลวงพ่อ กวย ค่ะ
เลขที่ฐาน หลวงพ่อกลวยเนี่ย เป็นตัวเลขสี่แล้วก็
แปด อันนี้ มาเป็นแบบ เลขไทย เอออุตส่าห์ลางๆขนาดนี้คุณผู้ชม ค่ะ อุ๊ย ก็ช่างตาดีเห็นนะ อืม
อาจจะเป็นนัมเบอร์ที่ สี่สิบแปด หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจก็ลองดูละกันของแบบนี้ค่ะ
เลขสวยเหมือนกันนะคุณผู้ชมต่อกันที่คนนี้ดีกว่า
เจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าเดิมเจ้าเก่าเจ้าไหนเออเจ้านี้ไงนะคะ แม่ออ
แม่อ๋อมสกาวใจค่ะแล้วก็น้องจอมทัพโชว์ผลงานศิลปะของงวดนี้เอาไว้ด้วย
ตัวเลขอัคราด้านบนแหมมันช่างมีศิลปะเหลือเกิน สี่สองห้า สี่สองห้า มันเลขซ้ำๆอยู่เหมือน

ส่วนน้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนั้นก็ทำการคุ้ยเขี่ยตัวเลขขึ้นมาอ่า
ซูมเอาเลยคุณผู้ชมค่ะพี่น้องจ๋าซูมเอาเด้อ
ตาลาย นี่ไงเลข ตาลายเหมือนกัน

นี่ไงนะอะสี่หกเก้าหรือสี่เก้าเจ็ดอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะคะเอาเป็นว่า

ใช่นะคะเรียกว่าโค้งสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดค่ะและ